เรื่องนี้เหมือนกันฟังแล้วก็เหนื่อยใจแทนเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องเพื่อนบ้านทะเลาะกันอีกแล้วค่ะ
ก่อนที่จะไปเล่าเหตุการณ์คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าก่อน
ลักษณะของบ้านเนี่ยคือเป็นบ้านอาคารพาณิชย์อยู่แถวสายไหมกรุงเทพ

คือถ้าเกิดว่าเป็นอาคารแล้วก็เป็นหลังคาแบบทั่วไปไม่มีปัญหา
แต่เผอิญว่าหลังคาคุณเห็นไหมเป็นดาดฟ้า
ทีนี้เนี่ยบ้านของคุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
บอกว่าฝนตกน้ำรั่วใส่หลังคาเข้าไปในบ้านทำไงไปตามช่างมาซ่อม
ตอนที่ไปตามช่างมาซ่อมช่างวินิจฉัยแล้วบอกว่าคือซ่อมได้นะ
แต่มันต้องปีนกำแพงไปบ้านเพื่อนบ้านของคุณซ่อมมาจากฝั่งนู้นนั่นน่ะ
บ้านของชายเสื้อแดงนั่นแหละค่ะปรากฏว่าชายเสื้อแดงไม่พอใจ
คุณถือวิสาสะอะไรข้ามมาเขตบ้านผมคุณไม่ได้ขออนุญาตสุดท้าย
เอามีดมาคุณผู้ชมเห็นไหมคะในมือซ้ายของเขาค่ะ
คมขู่คุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของคลิปเนี่ยค่ะ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเรื่องจบอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ

ถือว่าเพื่อนบ้านกันเราก็ไม่เคยจะไปหาเรื่องคุณนะ คุณช่วยดูหน้าบ้านนี่
นั่นแหละค่ะท้าทายไปแจ้งความ
คุณเห็นไหมผู้ชายเสื้อแดงที่ถือมีดมาด้วยค่ะ
เพราะว่าเจ้าของคลิปคุณผู้หญิงที่ได้ยินเสียงเมื่อสักครู่เนี่ย

แล้วพอไปทำทำเสร็จแล้วถึงมาขออนุญาต
เขาโกรธว่าประมาณว่าถือวิสาสะอะไรคุณทำเสร็จแล้วคุณอย่ามาอ้าง
ผู้ชายเสื้อแดงเขาบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้เพื่อความกระจ่างของเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เราไม่ตัดสินนะคุณผู้ชมว่าใครผิดใครถูก

แต่เราค่ะติดต่อไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่าย
เริ่มจากฝ่ายคุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปก่อน

เธอ บ้านเธอกับบ้านผู้ชายเสื้อแดงเนี่ย
เป็นตึกแถวอยู่ติดกันใช้กำแพงเดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุฝนตกฝนตกปุ๊บน้ำรั่วซึมเข้าบ้านเธอ
เธอก็เลยไปจ้างช่างให้มาซ่อมอุดรูรั่ว
แต่วิธีการซ่อมประเด็นมันอยู่ตรงนี้ด้วย
วิธีการซ่อมช่างบอกกับเธอบอกว่า
ต้องข้ามไปซ่อมฝั่งบ้านของผู้ชายเสื้อแดงที่อยู่ติดกัน
ทีนี้ระหว่างที่ช่างปีนเข้าไปซ่อมนะ
คุณผู้หญิงเจ้าของคลิปก็ยอมรับว่าไม่ได้ขออนุญาตก่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็เลยรีบวิ่งไปขออนุญาต
แต่ทางคู่กรณีบอกไม่อนุญาตเธอก็เลยให้สามีเนี่ยขึ้นไปบอกช่างด้านบน
เป็นจังหวะที่พอขึ้นไปหาช่าง
ทางคุณผู้ชายเสื้อแดงคู่กรณีก็เดินมาที่บนดาดฟ้าพอดี
แล้วก็ชักมีดออกมาข่มขู่ตามคลิปนี้เลยค่ะ
หญิงสาวเจ้าของคลิปเล่าต่อบอกว่า
หลังเกิดเหตุชายคู่กรณีเสื้อแดงเนี่ยนำกล้องวงจรปิดมาติดตั้ง

ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะพฤติกรรมคล้ายลักษณะคุกคาม
เพราะฉะนั้นเธอก็เลยไม่สบายใจค่ะ
ไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทั้งเรื่องของการข่มขู่เรื่องของการยักยอกทรัพย์เอา
ยักยอกทรัพย์คืออะไรทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ประเด็นคือตอนที่เธอให้ช่างออกมาจากพื้นที่ของผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าช่างออกมาแต่ตัวไม่ได้เอาอุปกรณ์ออกมาด้วย
ทีนี้จะปีนกลับไปไปเอาอุปกรณ์กลับมา
ปรากฏว่าเจ้าของคลิปบอกว่าชายเสื้อแดงเนี่ย
ไม่ยอมให้ช่างปีนไปเอาอุปกรณ์กลับมา
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความข้อหายักยอกทรัพย์เพิ่มอีกหนึ่ง
ส่วนถ้าเกิดว่าฝ่ายชายเสื้อแดงเนี่ย
คู่กรณีจะไปแจ้งความก็ ก็แล้วแต่
โดยเฉพาะเรื่องข้อหาบุกรุกก็พร้อมสู้คดีนะคะ
ส่วนเอาล่ะเราต้องฟังความสองฝ่ายใช่ไหม
ชายเสื้อแดงเราก็ไปคุยเราก็ไปถาม
แต่เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่อยากพูดพอแล้วไม่อยากเป็นข่าว
เพราะตอนนี้เป็นคดีความไปแล้วนะคะ
เป็นคดีความไปแล้วแล้วเขาฝากบอกไปยังเจ้าของคลิปคุณผู้หญิงที่ถ่ายคลิปบอกว่า
คือบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยทำอะไรรู้จักเกรงใจบอกกล่าวกันก่อน
มันจะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ
ต่างฝ่ายก็ต่างมีเหตุผลของตัวเอง นะครับ